มาจ้ามาจ้า ถึงเวลามาเรียนภาษาอังกฤษกับหนุ่มน้อย น้องโพ ลูกชายของคุณพ่อชาคริตแล้วนะคะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้หนุ่มน้อยเขาสอนพี่ป้านาอาชาวเน็ต กับคำว่าบ่เป็นอย่างดอก ที่ใช้กับประโยคว่า หมาอกหักไปแล้วนั้น
วันนี้น้องโพเขาจะมาสอนเรื่องตัวเลข แล้วก็ตามคาด มีมุกมาเรียกเสียงหัวเราะกันอีกแล้วล่ะจ้า One.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ก็เช็ดไปดี จริงค่ะน้องโพ พี่ไม่เถียงสักคำ แต่หกในที่เนี้ยหมายถึงตัวเลขค่ะลูก
ว่าแต่นี่หนูเป็นลูกพระเอก หรือว่าเป็นลูกตลกกันแน่คะเนี่ย มีมุกตลอด
สงสัย ต้อง ชวนคุณพ่อชาคริตตั้งคณะบักโพ ซะแล้วละมั้ง อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะช็อกโกแลตช็อก